โซเชียลที่มีคนแชร์กันเยอะเลยเรื่องของคุณแม่คนหนึ่งพาลูกสามขวบ
ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลด้วยอาการตัวร้อน
แต่ว่าระหว่างรอคิวรอขั้นตอนการรักษานี่แหละค่ะ
ลูกอาการหนักแล้วก็เสียชีวิตในที่สุดค่ะ
โอ้โหตอนนอนนะฮะ
ระหว่างรอการรักษานะคะ
น้องออกัสนี่อายุสามขวบห้าเดือน
โพสต์เรื่องนี้นะคะบอกว่าลูกเนี่ย
เสียชีวิตระหว่างรอคิวรักษาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อยี่สิบสามเมษายน
เธอเล่าบอกว่าลูกไม่สบายตัวร้อน
ให้กินยาแล้วไม่ดีขึ้นก็เลยพาไปโรงพยาบาล
พอไปถึงโรงพยาบาลเจ้าหน้าที่ก็ทำตามขั้นตอน
กรอกรายละเอียดบัตรนะคะเพื่อที่จะส่งตัวรักษา
แต่ระหว่างนั้นลูกอาการหนักขึ้นหนักขึ้น
แม่ก็พยายามบอกว่าให้ช่วยมาดูลูกก่อน

บอกว่าลูกเธอสุดหนักทุรนทุราย
แล้วก็เสียชีวิตในที่สุดระหว่างที่รอการรักษานี่แหละค่ะ
ถึงจะมีเจ้าหน้าที่มาช่วยแต่ก็ไม่สามารถยื้อชีวิตไว้ได้
เธอร้องบอกว่าอยากจะให้ทางโรงพยาบาล
ปรับปรุงขั้นตอนวิธีการส่งตัววิธีการรักษาให้เร็วกว่านี้ค่ะ
นี่คือเรื่องที่เธอร้องเรียนในสื่อนะคะ

คุณแม่เนี่ยกลับไปที่โรงพยาบาล
เพื่อที่จะไปนำศพน้องออกมาทำพิธี
เธอก็เล่าให้ฟังบอกว่ามีลูกชายสามคนน้องออกัสเป็นคนที่สอง
แน่นอนนาทีที่เกิดเหตุรู้สึกหดหู่เป็นอย่างมาก
เพราะว่าลูกเธอเสียชีวิตต่อหน้าต่อตาเธอ
ทั้งที่อยู่ใกล้หมอแล้ว
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่คุณแม่บอกเธอรู้สึกหดหูมาก
เรื่องนี้ทางผู้มนุยการโรงพยาบาลตาคลีชี้แจงค่ะ
บอกว่าเด็กวัยสามขวบเศษรายนี้ค่ะ
น้องออกัสป่วยเป็นโควิดตั้งแต่เดือนมีนาคม
แต่ตอนนั้นอาการไม่รุนแรงก็รักษาไปตามขั้นตอน
แต่เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาแม่พาน้องมาโรงพยาบาล

ตอนนั้นที่คุณหมอยังไม่ออกมา
เพราะว่ารักษากำลังตรวจรักษาผู้ป่วยหัวใจ
แล้วก็ยังมีผู้ป่วยจากอุบัติเหตุตามมาอีกสองราย
แต่ระหว่างนั้นก็มีเจ้าหน้าที่ไปตรวจเบื้องต้น
ต่อมาน้องมีอาการหัวใจหยุดเต้น
น้องเสียชีวิตในเวลาต่อมา
หลังเสียชีวิตแม่ก็ไม่ได้ขอให้ส่งศพไปผ่าชนสูตร
ทำให้ยังไม่ทราบสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัดนะคะ
ซึ่งเบื้องต้นคุณหมอบอกว่าอาจจะเสียชีวิต
จากผลกระทบจากการที่ป่วยโควิดที่ผ่านมา
แล้วก็กล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ
หรือภาวะแทรกซ้อนของโควิดค่ะ
น้องก็เหมือนมีภาวะหัวใจหยุดเต้น แล้วก็ได้นำเข้าห้องฉุกเฉินแล้วก็ ซี พี อาร์ แต่ว่าก็ก็ไม่สำเร็จนะคะน้องก็ก็เสียชีวิตนะคะ ก็ เนื่องจากว่าเคสนี้ไม่ได้ไม่คุณแม่ไม่ได้ส่งชันสูตรนะคะแต่แต่ทางทีมเนี่ยคาดว่า อาจจะเป็นสาเหตุของโรคโควิดที่น้องเคยเป็นเมื่อเมื่อเดือนที่ผ่านมา แล้วเกิด อาจจะเกิดไมโอคาร์ไดติสหรือกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ
หรืออาจจะเป็นภาวะแทรกซ้อนที่เกิดตามหลังของโควิดขึ้นมานะคะ

จะขอปรึกษากับแม่ของน้องออกัสก่อนนะคะ

ก็จะต้องส่งร่างน้องไปชนะสูตรอีกครั้ง
เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปค่ะ